ข่าวแรกต้องบอกว่าหลายคนตกออกตกใจกันยกใหญ่นะคะ
เมื่อเข้าไปดูอินสตาแกรมของคุณฮารุภรรยาของคุณกายรัชชานนท์
แล้วพบว่ามีภาพของน้องคิรินค่ะเนี่ย
มีผื่นขึ้นเต็ม ตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เลยนะ คะเนี่ย เต็มตัวเลย โอ้ นี่ค่ะ

ใช่ค่ะบันเทิงไทยรัฐรีบโทรศัพท์ไปสอบถามคุณพ่อกายรัชชานนท์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันก่อนลูกชายเนี่ยไปเล่นไข่ตัวบุ้ง
ปรากฏว่าแพ้หนักผื่นขึ้นพาไปหาหมอฉีดยาพากลับบ้าน
แต่ว่าปรากฏผื่นมันกลับมาลามหนักค่ะ
ต้องพามาแอดมิตรอีกสองคืน

ซึ่งคุณพ่อกายก็บอกว่าไม่ได้ละเลยลูกนะ
แต่ว่าเป็นสไตล์การเลี้ยงของครอบครัว
ต่อให้ระวังแค่ไหนเล่นอยู่ในบ้าน
ถ้ามันมีงูเข้ามามันก็อันตรายได้เหมือนกัน

ยิ่งช่วงนี้เด็กที่อยู่ในวัยเรียนอย่างน้อง
น้องคิรินคนนี้เนี่ย

ไงกำลังเรียนรู้อาจจะไปจับไปโดนอะไรอย่างนี้

ยังไงก็คุณพ่อคุณแม่ก็สอดส่องดูแลเนาะ
แต่ว่ายังไงน้องตอนนี้หายดีแล้วนะคะเอาล่ะ